ที่ได้เดินทางร่วมกับคณะรัฐบาลไทย
ไปเยี่ยมชมอุตสาหกรรมบอลลีวูดที่ประเทศอินเดียค่ะ
แจ้งเกิดอย่างสวยงามในฐานะตัวแทนสาวไทย
เติบโตในวงการบันเทิงบอลลีวูดประเทศอินเดียค่ะ
และมีผลงานทั้งแสดงหนังและผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดแอนมิดชัยยังได้รับเชิญจากคณะรัฐบาลไทย
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรี
นายอภินันโปสยานนท์ประหลัดกระทรวงวัฒนธรรม
พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่จากกระทรวงวัฒนธรรม

อุตสาหกรรมภาพยนตร์ขนาดใหญ่ที่สุดของอินเดีย
ที่กำลังเติบโตทั้งในประเทศและตลาดบันเทิงโลก
เพื่อศึกษาความสำเร็จและหาแนวทางในการร่วมลงทุน
เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมบันเทิงในอนาคตนะคะ
โดยดาราสาวโกอินเตอร์ของไทยก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมเดินทางในครั้งนี้
พร้อมกับที่รู้สึกอบอุ่นเมื่อแฟนคลับที่อินเดีย
ยังให้การตอบรับที่ดีมาโดยตลอดค่ะ